ล่าสุดนะคะตามเพจต่างลงรูปคุณโอรูปนี้

ล่าสุดคุณโอก็ออกมายอมรับเออไปโมหน้ามาจริง

แต่ว่าไม่ได้บอกว่าใช้มีดกรีดที่เนื้อนะเออแค่อัพสวยด้วยวิธีทางการแพทย์ทั่วไปนะคะ
ก็ปลื้มกับฟิตแบ็คเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณโอก็ยอมรับเลยว่า
คิดจะยกหน้าใหม่แน่นอนถ้าหากเนี่ยอายุนะเข้าวัยเลขห้าเมื่อไหร่อัพหน้าแน่นอน
เดี๋ยวเจอกันใหม่นี่คุณโอบอกแบบนี้ส่วนช่วงนี้ค่ะที่ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักนะคะ
เพียงแต่ขอฝากไว้คิดนิดนึงนะคะว่าใครจะทักทายกันเนี่ยว่าเออคุณอ้วนขึ้นหรือเปล่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า
มันไม่ใช่เรื่องน่ารักไปฟังเสียงคุณโอค่ะ
ช่วงนี้แบบอ้วนขึ้นเหมือนกันตั้งแต่ต้นปีมาแล้วยังไม่หยุดรับประทานเลยเดี๋ยวไว้รอสักประมาณมีนาค่อยลดนะ
จริงๆมีความมีความเสียความมั่นใจหรือยังไงบ้างไหมครับพี่โอ จริงๆอะ
เป็นคนพูดจริงนะ
ไม่ค่อยได้ขัดความมั่นใจเรื่องของความอ้วน

อ้วนอ้วนก็รู้สึกว่ามาบูลลี่เราเนอะ
ใช่ไหมจริงเห็นไหม
มันไม่ดีโอจะสอนลูกตลอด

เราเจอกันเราทักกันดีกว่าว่าเออน่ารักดี

คิดว่าสักห้าสิบอะไรอย่างนี้ก็คงจะมาคิดยกใหม่
ถ้าใครมีพรีเซนเตอร์หรืออะไรบริษัทไหนก็สนใจติดต่อได้

ร้อยไหมร้อยไหมจากอิตาลีนะจ๊ะ